แต่ข่าวแรกเนี่ยเป็นข่าวสลดใจนะ พา คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะอืม
ดาบตำรวจปราบปรามยาเสพติดถูกรถไฟเหยียบร่างจนขาดสองท่อนเลยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจตั้งประเด็นไว้สองอย่างหนึ่งฆ่าตัวตายหรือเปล่า
สองหรือว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุ
นี่คือสภาพศพที่ถูกรถไฟทับร่างขาดออกเป็นสองท่อนค่ะบนทางรถไฟ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างค่ะ
พบหัวรถจักรไฟฟ้าและตู้โดยสารหนึ่งตู้จอดอยู่บนรางขนส่งสินค้ารางที่หก
และพบศพดาบตำรวจภูรินศรีสิริรัตนาอายุ สี่สิบ ปี
สังกัดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดอยู่หมู่หกอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ร่างนี่ถูกรถไฟเหยียบขาดสองท่อนเลยนะคะ
ห่างจากรถไฟไปประมาณ สิบ เมตร พบกระเป๋าสะพายหนังสีดำอยู่บนรางรถไฟ
ข้างในมีปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร บรรจุลูกกระสุนเต็มแมกกาซีน
มีบัตรประจำตัวประชาชนมีบัตรข้าราชการตำรวจมีเงินสดอยู่จำนวนนึงค่ะ
ห่างออกไปประมาณร้อยเมตรบริเวณลานจอดรถศูนย์การค้ายูดีทาวน์
นายพิชิตหมื่นวัย พนักงานขับรถจักรเจ็ดได้เคลื่อนหัวรถจักรจากรางที่ สี่
สลับมาที่รางที่หกเพื่อจะเข้าไปเชื่อมต่อตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกสินค้า
พนักงานขับรถรถไฟเนี่ยนะบอกว่าไม่รู้ว่าเหยียบผู้ตาย
แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยไปนั่งหรือไปนอนบนรางรถไฟตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่มีชาวบ้านเดินมาจากศูนย์การค้ายูดีทาวน์ข้ามรางรถไฟไปที่ลานจอดรถ
ก็พบเห็นร่างผู้ตายว่าถูกเหยียบขาดสองท่อนก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ
จากการสอบสวนเบื้องต้นรู้ว่ามีรอปภศูนย์การค้ายูดีทาวน์
พบผู้ตายไปขับรถไปจอดช่วงห้าโมงเย็นค่ะแล้วก็เดินวนไปวนมา
หลังจากนั้นก็พบเป็นศพถูกรถไฟเหยียบค่ะก็เลยตั้งประเด็นเอาไว้สองเรื่อง
นะคะว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่าหรือเป็นอุบัติเหตุไปนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ที่บริเวณรางรถไฟตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนพยานและตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ